ไปดูคดีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคดีที่ลูกน้องเนี่ย
ฆ่าหัวหน้า คือมีหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นรปภเขาสั่งสมความแค้นมานานเลย อืม
เพราะว่าถูกหัวหน้าเนี่ยใช้งานอย่างหนัก
หัวหน้าใช้งานหนักไม่พอแถมยังต่อว่าด่าทอลูกน้องเป็นประจำ ครับ
ด้วยความที่หัวหน้าเป็นหัวหน้ารอปภนะคะ
มีการถูกตักเตือนและก็ที่สำคัญมีการถ่ายภาพเขา
ตอนที่เขานอนหลับไปในแชทกลุ่ม
ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นการถูกประจานหรืออะไรแบบนี้
ไม่พอใจค่ะสุดท้ายก็เลยลงมือสังหารฆ่าหัวหน้าจนตาย
เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะประเด็นจากรายงานค่ะ

ผู้ตายอ้างว่าผู้ตายมักใช้งานหนักและชอบด่าทอเป็นประจำ
วันเกิดเหตุแค่จะเข้าไปคุยแต่เหตุการณ์บานปลายกลายเป็นพลั้งมือฆ่า
แม่ค้าขายของซึ่งเป็นพยานบอกได้ยินเสียงนายสวาสตะโกนด่านายอารมณ์
ก่อนปรีเข้าไปจ้วงแทงจนล้มฟุบ
อดคล้องกับเพื่อนร่วมงานที่บอกคู่นี้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมานานแล้ว
วันเกิดเหตุผู้ตายซึ่งเป็นหัวหน้างาน
มีการตรวจสอบงานและพบว่าผู้ก่อเหตุแอบหลับขณะปฏิบัติหน้าที่
จึงถ่ายรูปและส่งเข้าไลน์กลุ่มเพื่อตักเตือน
อาจทำให้มือมีดไม่พอใจเหมือนโดนประจานจึงลงมือก่อเหตุ
คอมเมนต์กันมาก่อนไหม ก่อนจะเกิดเหตุ

แต่เป็นเล็กน้อยอะไรนี่แหละ

ไปถ่ายรูปเขากำลังนอนหลับ

หลับอยู่แล้วตื่นขึ้นมามันมันดูลายกลุ่มแล้วก็
การจากไปของนายอารมณ์สร้างความหดหู่ให้กับทุกคน
ครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
คนเป็นพี่ชายได้แต่ร้องไห้ที่สูญเสียน้องชาย
ก่อนประนามพฤติการคนร้ายว่าลงมืออย่างอุกอาจ
กล้าทำในที่สาธารณะ
น้องชายทำงานเป็นรอปภมานานกว่ายี่สิบปี
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับลูกน้อง
งานนี้ขอให้กฎหมายลงโทษอย่างเด็ดขาด

แต่นี่มาใช้อาวุธ แทงถึงขนาด
ตายเสียชีวิตอยู่กับที่เลย
ก็อยากให้รับโทษอย่างสะสมครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายกับนายสวาสตร์
เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างของการไม่ระงับยับยั้งอารมณ์
ยิ่งมีอาวุธในมือก็ยิ่งเข้าใกล้ความตายได้มากขึ้น
ปล่อยให้รับโทษไปตามกฎแห่งกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน